ฉันก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นยังไง

ว่าปลีกตัวออกไปจากเพื่อน

อุ้ย เดี๋ยวอันนี้กลับจริงๆแล้วนะ สุดยอด

นั่งอยู่นี่แหละครัวบ้านยายนิงยังปิดอยู่

ชื่นชมให้กับความรักของเขาสิจ๊ะ
ล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นคลิปที่เจ้าตัว

เขา in love ทะเลเอามากเลย

ให้แฟนอิจฉาตาร้อนกัน

แหมจุ๊บโชว์กล้องไปซะเลย
โหคนโสดตาล้อเลยนะจ๊ะ

พี่หญิงรัฐาเพื่อนซีร่วมรายการ

บอกว่าโลกแตกก็แยกเราไม่ได้

ลงขนาดนี้คือต้องแต่งงานแล้ว

ลงขนาดนี้คือต้องห้องแต่งตัวแล้วแหละ
สาวจิ๋วเปียนุษย์ก็มาแซวนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ตอนแรกฉันคิดไปเยอะกว่านั้น

ถ้าลงขนาดนี้ให้แต่งงานกันได้แล้ว

สาวจิ๋วปียนุษย์ก็มาแซวเหมือนกัน

จะเป็นพันแล้วนะ นะคะ
แต่คุณคะความหวานยังไม่หมดนะคะ
ใครอีกใครอีกว้ายว้ายคุณขาหวานเลี้ยนล่าไปหมดไม่อยากพูดเยอะเอาไปดูคลิปด้วยจ้ะ
ใครถ่ายอ่ะอยากรู้อ่ะ
โลกมีเพียงเราแค่สองคนไม่มีใครแล้ว